บนท้องถนนค่ะที่ถือว่าเป็นหนึ่งในข่าวใหญ่ของวันนี้เลยนะคะ
เมื่อช่วงตีสี่กว่าเช้ามืดวันนี้
ตำรวจและกู้ภัยได้รับแจ้งว่ามีรถตกลงมาจากทางด่วน
ทางด่วนฉลองรัฐมุ่งหน้าพระรามเก้าค่ะ
ซึ่งคนขับรถแล้วก็ที่นั่งมาด้วยกันเป็นนางแบบพริตตี้สาวอะนะคะ
ตัวคนขับอายุเพิ่งสิบหกปีตัวคนขับเสียชีวิต
ส่วนคนที่นั่งมาด้วยบาดเจ็บสาหัส
ไปดูวินาทีชีวิตนะคะที่พยายามจะช่วยชีวิตทั้งคู่ค่ะ
ตำรวจสนคันนายาวสนทางด่วนหนึ่งพร้อมกู้ภัยได้รับแจ้งนะคะว่ารถเก๋งตกทางด่วน

คือตกลงมาใต้ทางด่วนฉลองรัฐ

ล้อชี้ฟ้าอยู่แบบนี้สภาพพังยับเลยนะคะ
เพราะว่าไปพุ่งชนแบรีเออร์คอนกรีตด้านบนทางด่วน

อายุเพียงสิบหกปีค่ะ
ถูกคอนโซลรถทับอยู่นะคะ

ผู้โดยสารคือนางสาวจุธามณี

เจ้าหน้าที่ต้องใช้อุปกรณ์ตัดทาง
นำร่างออกมาและส่งโรงพยาบาลภูมิพล

อยู่ระหว่างตรวจสอบหาสาเหตุของอุบัติเหตุนี้

ทีนี้ค่ะได้ข้อมูลจากการตรวจสอบภาพ

ทางขึ้นทางด่วนด่านสุขาพิบาลห้าค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ตัวผู้เสียชีวิตเขาจ่ายค่าทางด่วนใช่ไหมคะ

มันเป็นส่วนขยายสองช่องทางเป็นทางลอยฟ้า

ชีวิตขอจบแค่ตรงนี้

ที่ผ่านเราใช้ชีวิตมาคุ้มมากพอแล้ว

คล้ายกับพยายามจะให้กำลังใจตัวเอง ครับ

ส่วนมีการโพสต์อีกนะคะ

อยากขายของแต่ไม่รู้จะขายอะไรดี

แต่ก็ยังเป็นอีโมติคอนแบบหัวเราะอยู่นะคะ

แสดงไว้แสดงความไว้อาลัยกันเยอะเลยค่ะ
มีรายหนึ่งคอมเมนต์ว่าตกใจมาก

ทักมาคุยก่อนจะเสียชีวิต

เสียชีวิตจะมาถือเค้กของขวัญให้วันเกิด
มีคนโพสต์อะไรฝากถึงทุกคนว่า

มีคนโพสต์ว่ายกหนี้ให้
มีคนโพสต์ว่าติดต่อยาดไม่ได้เลย

มันมีหลายประเด็นที่น่าสนใจ
เช่นเรื่องที่ว่าผู้เสียชีวิตเพิ่งทักไปอย่างนี้ค่ะ
หรือเรื่องจะมาถือเค้กหรือเรื่องเมาแล้วอย่าขับอะไรแบบนี้คือยังไม่รู้ว่าเมาหรือเปล่านะคะอยู่ระหว่างการตรวจสอบนะคะ
นี่คือภาพของผู้เสียชีวิตค่ะ ทีนี้คุณจ๋าแจ่มสีทีมข่าวของเราไปที่จุดเกิดเหตุด้านบนทางด่วนนะคะ
คือเจ้าหน้าที่นำแบรีเออร์มาปิดกั้นเอาไว้แล้ว คือทางด้านล่างเนี่ยมันก็ยังมีเศษซากของรถเก๋งแตกละเอียดอยู่
มีข้าวของกระจัดกระจาย คุณผู้ชมคะมันมีประเด็นหนึ่งที่ทีมข่าวของเราให้ข้อมูลเพิ่มเติมเอาไว้ก็คือจดหมาย
ไปเจอจดหมายฉบับหนึ่งค่ะเขียนถึงคนชื่อฟลุ๊ก
ธรรมนองขอบคุณกับทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้น
รอจะกลับมาอยู่ด้วยกันจดหมายเนี่ยค่ะคุณผู้ชมค่ะ
เขียนด้วยลายมือแต่ตอนนี้เรายังไม่ทราบเนอะน้องคิงเนอะ
จดหมายนี้คือตัวผู้เสียชีวิตเขียนเอง
หรือเพื่อนที่นั่งมาด้วยที่บาดเจ็บสาหัสหรือเป็นของใครกันแน่
แต่ว่าพอลองอ่านจากลายมือคือเขาเขียนเป็นข้อมีสิบห้าข้อใช่ไหมครับ
เขาก็บอกถึงเรื่องเกี่ยวกับว่าเออเนี่ยนะ
ถ้าหากว่าฟลุ๊กได้ออกมาอยู่ข้างนอกด้วยกันช่วยกันคิด
ชีวิตน่าจะดีกว่านี้รักและคิดถึงมาก
เนี่ยถ้าออกมาเนี่ยเราแอบไปศักดิ์มาเต็มหลังเลยนะ

แล้วก็ยังบอกได้ว่าเดี๋ยวเตรียมที่จะไปเสริมสวย
ทำจมูกเสริมหน้าออกมาจะได้แฟนใหม่ค่ะ
ไม่ต้องตกใจนะก็เหมือนมีการเขียนหยอกล้อ
แล้วก็บอกถึงความรักความคิดถึงกันนะฮะ
แต่ทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็เดี๋ยวคงต้องตรวจสอบว่า

ใช่ค่ะแต่ด้วยเนื้อหาอย่างที่น้องคิงเล่าไป
มีการเขียนในลักษณะที่ว่าไปศักดิ์มาเต็มหลังเลย
แล้วก็ผู้เสียชีวิตก็มีรอยสักใช่ไหมคะ
แล้วก็มีการพูดถึงว่าอยากจะอยู่ด้วยกันคล้ายกับเขียนถึงคนรักอย่างนี้ค่ะ
ไม่แน่ใจว่าเป็นคนรักหรือไม่เดี๋ยวตรวจสอบให้เพิ่มเติม ครับ
ทีมข่าวของเราได้คุยกับชาวบ้านที่ไปช่วยเหลือค่ะ
นายนัทธวุฒินะคะเล่าให้ฟังว่าเมื่อคืนกำลังหาปลาอยู่
ที่คลองฝั่งตรงกันข้ามกับสะพาน
ได้ยินเสียงคล้ายยางรถระเบิด

ก็เลยรีบตามไปดูด้วยตั้งใจจะไปช่วย
เห็นรถตกลงมาจากทางด่วนค่ะ

แต่ตอนนั้นคนขับคือเสียชีวิตแล้ว
ก็พยายามจะช่วยก่อนที่เจ้าหน้าที่จะมาถึงนะคะ

สามารถย้อนสอนกลับรถได้

เขาบอกว่ารถคันนี้ที่เกิดเหตุ
สงสัยขับพุ่งมาแต่ไกล

เพราะว่ามันเป็นช่วงเช้ามืดตีสี่กว่าใช่ไหมคะ
แต่ตอนนั้นชาวบ้านที่เข้าไปช่วยเขายืนยันว่า

ไม่ได้กลิ่นเหล้ากลิ่นสุราอะไร
บารีเออร์กั้นตั้งแต่ทางโค้งเลยครับ เขาก็ยังงงกันว่าทำไมมาตรงนี้ได้ มันก็ไม่มึนงงนะครับ พูดถึงมันก็เป็นเป็น barrier บังคับตามทางขาเข้ากรุงเทพอย่าง
ยวเลย ถ้าจะมาทางนี้ได้ก็นอกจาก พวกที่จะวิ่งย้อนสอนมาเท่านั้นนะครับ ผมแต่ดูดูสภาพเขาไม่ไม่น่าเป็นคนกินเหล้าครับเพราะไม่มีกินเหล้าไม่มีอะไร
คุณผู้ชมเดี๋ยวลองดูนิดนึงทีมข่าวของเรา

ว่าเป็นจุดที่มันไปต่อไม่ได้

คือเดิมจะเป็นสีเดียวกันแต่ตอนนี้คือเป็นแท่งขาวแดงมาวางแปะไว้ก่อน
เพราะว่าที่ถูกชนไปก็ล่วงตกลงไปด้วย
ถ้าไม่ไม่ไม่ชินทาง ถ้ามันมืดมันมองไม่เห็น อืม
มันก็มีโอกาสที่จะพุ่งไปเลยเต็มๆอะนะคะ
ทีนี้ค่ะส่วนเรื่องของร่างของผู้เสียชีวิตนะคะ
เดี๋ยวจะมีการไปรับร่างพรุ่งนี้นะคะ
แล้วก็ประเด็นที่บอกว่าเอ๊ะถ้าเขาออกมาจากสถานบันเทิงจริง
แล้วข้อมูลของผู้ตายอายุสิบหกเนี่ย
ผับบาร์สถานบันเทิงเข้าได้เหรอหรือยังไง
ใช่ค่ะตำรวจสพคณะยาวก็เลยบอกว่าเดี๋ยวให้ญาติมาประสานกับตำรวจก็แล้วกัน
เพราะว่าต้องมีการประสานเรื่องของการทำเอกสารเกี่ยวกับเรื่องของผู้เสียชีวิตด้วยนะคะ